ฝูงแมลงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว นี่ โอ้ยเท่มาก ฟังกลับมา อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มนุ่มกระชุ่มกระชวย
โอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวย
ผมเชื่อว่าเป็นนิมิตใหม่ของวงการบันเทิง
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

น้องปันปันเอาชนะเด็กเทลนอย่างน้องไอคิวไปได้สำเร็จ
ทำให้ตอนนี้ทั้งสองทีมเหมือนเริ่มต้นแข่งขันกันใหม่
มาดูกันต่อว่าในยกที่เจ็ด
เด็กจะคว้ากลยุทธ์ไหนออกมาสู้กัน
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับ

อีกหนึ่งทีมนะครับก็ยังได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
ยกที่เจ็ดแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ ครับ
ในยกที่เจ็ดนี้ดูสิว่า
ใครจะเป็นฝ่ายที่คว้าคะแนนจากคณะกรรมการไปได้
เอาใจช่วยและเชียร์กันนะครับคุณผู้ชมครับเด็กซ่าทั้งสองทีม

เป็นการประชันกันระหว่างเพลงป๊อปปะทะเพลงลูกทุ่งนะครับ น้อง

พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์ครับ ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ
ก็ตอนแรกอะครับ ผมอะใช้เพลงเราแพ้พี่ไอคิวไป
ตอนเนี้ยผมจะใช้เพลงเร็วแก้ตัวอีกครั้งครับ

และน้องปลื้มนะครับเลือกเพลงตั๊กแตนผูกโบนะครับ

เพราะหนูมีความชื่นชอบแม่ผึ้งจ้ะฟังมาตั้งแต่เกิดเลยจ้ะ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงแม่พึ่งจ้ะ
พร้อมไหมครับเด็ก พร้อมครับ
พร้อมแล้วลุยกันเลยลูกไปโถคนสุพรรณเหมือนกัน

ม

สำหรับในยกที่เจ็ดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ

เพลงป๊อปปะทะเพลงลูกทุ่งครับพ่อแม่พี่น้อง

โอ้โห เออ เข้าทาง

เขายังมีความชื่นชอบในบางสิ่งบางอย่างนะครับ

อย่างเช่นน้องคุณน่ะลูกน้องคุณชอบในเรื่องอะไร

จินตคณิต บวกเก่งมากไหมลูก โอ้โห
นิดหนึ่งครับ

จินตคณิตของเขาจะเร็วขนาดไหนนะฮะ

หนูมีวิธีการคิดยังไงลูกทำไมมันคิดเร็ว

อันนี้ถือว่าเป็นพรสวรรค์ของน้องเหรอลูกเหรอ?
ใช่ค่ะแล้วก็น้องก็แบบว่าเอิ่ม เหมือนหัวไวกว่า
เพราะว่าโจทย์ที่เราเอามาเนี่ยนะครับน้องไม่เห็นนะ
แล้วน้องก็ทำออกมาตามที่เราเฉลยจริงแสดงว่าน้องอัจฉริยะ จริง หัวเร็วหัวเร็ว

ไม่เป็นไรจ้ะ เอา ที่หนูจำได้จ้ะ ไม่ต้อง หมดก็ได้ลูก

เอ่ยนกน้อยน้
บินล่องลอยเป็นสูงสิง

นขาวราวสำลิง
อากาศดีไม่มีภัย
ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง
ฟ้าสีทองอันสดใส
มีป่าพาสุขใจ
มีต้นไม้ มีรำ
ทานได้แค่นี้นะจ๊ะ

นี่เขาคงนึกว่าใครมากล่อมเขาเนอะ กล่อมกล่อม

น้องเนี่ยชนะเลิศบทอาขยานทำนองสนอที่หนึ่ง

แล้วส่งไปตั้งติกี่คนกี่คนแล้วนะลูก
อู้เจ๋ง จ้ะ เหรอลูกเหรอภูมิใจไหม ภูมิใจจ้ะ

เขาออกมาแต่ละคำคือชัดมากเลยนะครับ

คนครับใครเป็นคนร้องก่อนครับ
ใครเอ่ย เมื่อกี้ยังยกมืออยู่เลย
ฝั่งนู้นอะ ในยกที่เจ็ดนี้ใครจะพลเปิดศึกครับ ผมครับ เออ น้องคุณนะครับ เพราะฉะนั้นลูกน้องปลื้ม ผมครับ
ประจำที่เชียร์เพื่อนนะลูกนะ
เอาล่ะวันนี้คุณจะร้องเพลงอะไรครับลูก

บุมแมลงพี่เบิร์ดสัดด้วยนี่ไม่ได้ยินกันนานแล้ว
เดี๋ยวดูนะครับว่าน้องคุณจะถ่ายทอดบุญแมลงนี้
คว่างไปถึงหัวใจของคณะกรรมการหรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับน้องคุณด้วยในบทเพลง
บุมแมลง
ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง คว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นยิ่งบูมเมอแรง คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง คว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง บูมเมอแรงจากน้องคุณนะครับ ผมเบอร์เบอร์หน่อยครับ น่ารัก น่ารัก มาก น่ารักเนอะ ไม่แต่ ที่เราดูนะ เขาไม่กดดันใด ๆ ทั้งสิ้น
เลยเหมือนเขาขึ้นมาแล้วก็มาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแบบมันกลายเป็นมี
ความสุขอะ อุ้ยอุ้ยด้วยอุ้ยด้วยอะ อุ้ยอุ้ยนี่แหละดูน่ารักมากเลยลูกเป็นยังไงครับน้องปลื้ม พอลึกปุ๊บปุ๊บอุ้ย อุ้ย นี่ ร้ายนะเราเนี่ยร้ายแล้วนะร้ายแล้วนะบูมแมลงเขาเป็นยังไงบ้าง

แต่วันนี้นะผมชอบความน่ารักของเขาความใสนะครับ
ไม่รู้ว่าจะโดนใจคณะกรรมการมากน้อยแค่ไหน
อยากเห็นคุณตอนนั้นน่าจะเป็นยังไงตอนหนุ่มๆเนาะ
คุณเตรียมตัวเลยลูกโอ้โหหนูนะ
เอฟ ซี แฟนคลับลูกจะต้องแบบว่าเยอะแยะ

เขายังมีเสน่ห์ขนาดนี้เลยอะ
ไอ้ตรงเมื่อกี้ไอ้ความเผลอไผลใจลอยไปไม่เป็นไรเพราะมัวแต่เฟี้ยงไอ้แมงมุมแมลงภาษาเข้าใจ เออ เออเคลี้ยง เฟี้ยง เคลี้ยงก็ได้ แหมเฟี้ยงพอกระหันฝาเมื่อกี้แหละ ไอ้ไอ้เมื่อกี้ไม่แบบว่ามันมันแค่เล็กน้อยมากๆเลยลูกอย่าอย่า
อย่าไปกังวล มันกลายเป็นความน่ารักเนอะเลิกคิดดูสิ ถ้าเป็นบางคนนะ สมาธิเสียไปแล้วนะ อาจจะต่อไม่ได้ด้วยนะ แต่เขาก็ต่อได้จนจบอะเก่ง เด็กสมัยนี้เก่งมากๆเลย ไม่รู้จะติอะไรเลยคุณ เพราะว่าป้าตั๊กดูเพลินมากๆเลย เหมือนดูซุปตาเด็กอะเนาะ จ้ะชอบมากๆเลยคุณ ไปแล้วใช่ นี่ ขอบคุณพี่ตั๊กมากครับพี่ไอ้ครับเป็นไงครับบูมแมลง คือความเป็นธรรมชาติของคุณเนี่ยคือที่สุดเลยครับ คือ
เป็นคนที่ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเขามีความสุขที่เขาได้ทำแล้วพอหันไปมองคุณแม่เขาเนี่ยพอฟังฟังลูกเพลินๆพอแงะไปเจอแม่ปุ๊บเนี่ย แงะ พอหันไปเจอคุณแม่เขาคุณแม่เขาก็เหมือนเป็นเหมือนเป็นกระจกสะท้อนจริงๆว่าเขามีความสุข

กแบบร้องแบบร้องร้องไปแล้วอุ้ยอ้าเออนะคือถ้าเป็นถ้าแบบสมมติว่ากดดันลูกนี่จะต้องแบบอุ๊ยเครียดแล้วอะไรแล้ว กลายเป็นแม่หัวเราะหันไปบอกพี่สาวผิด
คือมันยิ่งดู relax มันดูน่ารัก มันดูสบายสบาย
แล้วมันจะทำให้ตัวน้องคุณเขาเองเนี่ยเป็นธรรมชาติมาก
ไม่ต้องพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะไปเป็นสไตล์ไหน

แล้วเดี๋ยวในอนาคตจะมีนักร้องชื่อคุณ
ที่มาร้องเพลงป๊อปใสๆให้เราฟังแน่นอนเลย
ผมว่าเขาเจออะไรบางอย่างในตัวเองแล้ว
ผมรู้สึกว่าเขาเขาเรียนรู้ได้เร็วและเรียนเรียนรู้ได้เก่งมาก
สบายสบายเอะอะคว้างเอะ
ไม่รู้ ไปไปหาซื้อบูมแมลงมาจากไหนเยอะแยะ ละเอียดขว้าง

เขาลูกตา ลืมลืมแล้วคุณน่ารักเนาะคุณเหมือนป๊อปใสๆอย่างเงี้ย
เหมือนคุณไอซ์ อะไรแบบนี้นะ ไอก็ได้เออ
แนวแบบพี่พี่บี้พี่ไอซ์แกงส้มอะไรเงี้ยนะ เออ เออ

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับ

ผู้ชมในห้องส่งได้สำเร็จ

เด็กน้อยกระปุกลุกจะสู้ไหวไหม

ห้ามเปลี่ยนช่องนะจ๊ะ
น้องคุณก็ร้องได้น่ารักดีค่ะ

เราได้ส่งน้องปลื้มไป
รองว่าแซ่บอีหลีแน่นอน

สามซ่าล่าฝัน
อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา นุ่มนุ่ม
กระชุ่มกระชวยโอ้ย เข้าวงการแล้วเปลี่ยนชื่อ
ชื่อว่า ใจมันก็ลอยมาหาเธอก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
คิวต่อไปนะครับถึงคิวน้อง

ผูกโบทัดดอกจำปา

สมกับเป็นคนสุพรรณมากเลยครับ
เลือกแต่เพลงของแม่พุ่มพวงมาร้องนะครับผม
ไปชมกันเลยครับ โบนี้เจ้าได้แต่ใดมา นูนจ้ะ เหรอ โหเอาอยู่กันคนละบ้านไม่ใช่หรือ จ้ะ ตอนแรก

ไอคิวไม่มีผมติด อะวันนี้น้องปลื้มลูกปลื้ม

ถึงได้มีโบมาผูกด้วย
มาฟังบทเพลงสนุกจากน้องปลื้มนะครับ

ขากล้วยแบกให้กับสุรา ฮะ ฮะ เช้า
เป๋มาเยี่ยมมาหา

บอกว่าเราไม่งามเลยนะ
ไม่เมาแล้วไม่เห็นมา
แต่พอมองนะเห็นเราโซฟา
ชมว่าสวยตรงมาทักภาค
ขาดตั้งศอกยังบอกน่ารัก
นั้นเพราะหนักสุรา

อะตั๊กแตนยงโย

หนุ่มๆกระชุ่มกระช

โอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวย
หน่วงแกงขากล้วยแบกพระเอกตุรา

พี่เป็นสาวมานั่งจ้าจ้า

แล้วพี่ถึงมา ถูกใครเขาไล่ถึงมา
ทำเป็นซึ้งเอ็นมันซบเอาศพกระซบเอาศพกระซบ
สิหลบคาตา ตั๊กแตนยงโย
กโบทัดดอกจำปา อะตักกะแต
ยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่ม
กระชุ่มกระชวยหน่วงแกงขา

สิ เฮะเฮะ เฮะเฮะชะ
ชะ เดี๋ยวนะ

ไม่ต้องมีอะไร มีแค่กองกับ
อะ

โอเค ผมเชื่อว่าเป็นนิมิตใหม่ของวงการบันเทิง
เฮ้ยล้านวิว ล้านวิว

เออดีว่ะ
แล้วสิบเพลงนะทั้งคอนเสิร์ตไม่ต้องมีอะไรเลย

ถ้าอย่างนั้นเฮ้ยลองลองอีกจังหวะได้ไหม

เออ

เออ ได้หมดเลย ตายแล้ว
ตายแล้วปลื้ม จ้า โอ้ย
เฮ้ยลูกทุ่งไปแล้วเนี่ยผมแบบล็อกไหม
มันดูแบบแข็งๆแต่มีไอ้จุกรูเนี่ย

เชิญตึกผู้ป่วยนอกเลยค่ะ

ฉะนั้นคอมเมนต์เป็นภาษากู้ครับ
เค

ผมไม่เท่าไหร่ไอ้เชิญ

โอ้ยอะโอ้ยโอ้ยอะเสียง
ชนใช่ไหม โอ้ยไหลไหลไหลไหล ครับ
โน้ตที่ขึ้นที่ขึ้นเสียงสูงแล้วเขาเป็นเสียงหลบขึ้นไปอะเขาทำได้ดีหมด
โอ้โหพี่มีความสุขมากคืนนี้พี่นอนไม่หลับอีกแล้วล่ะ
เดี๋ยวมีทั้งครูทั้งฮิทั้งอะไรมาเต็มแน่เลย
แหมจริงๆเลยเพลงนี้ตั๊กแตนผูกโบนะ
ก็คือคุณสรายุทธ์สุปัญโยเป็นคนที่แต่ง
คือคนที่เจอป้าตั๊กและเอาเอาป้าตั๊กเนี่ยมาให้กับพี่แจ้
แล้วปั้นเป็นตั๊กลีลาเนี่ยคนนี้แหละแต่ง
ต้องขอบคุณลูกมากนะที่อุตส่าห์เอาเพลงนี้มาร้องนะลูกปลื้มนะ

ดีไม่แพ้ผู้ใหญ่ที่ป้าตั๊กเคยฟังมาเลยอะ
แล้วก็ไอ้ลูกที่แบบเป็นบ้านๆอะ

มันคือ feel บ้านๆคือ feel ธรรมชาติเลย

ชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาดตั้งศอก
ยังบอกน่ารักนานเพราะหนักสุรา
ไอ้ลูกแบบนี้มันน้อยคนนะที่ทำได้ถึงนะ

ว้ายอ้ายอะไรพวกเนี้ยมันไม่ง่ายนะที่จะทำออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ทำได้น่าเกลียดจริงๆ
ก็ดูดิไหมนี่เป็นผู้ใหญ่ยังทำไม่ได้

ไม่รู้จะติอะไรแล้วรู้แต่ว่ามันแบบสมกับชื่อเลย
ป้าตั๊กปราบปลื้มมาก ๆ ลูก
สำหรับพี่ไอซ์สมบูรณ์แบบครับ

คือมันอาจจะมีตั๊กแตนผูกโบในเวอร์ชันนี้
หลาย ๆ หลาย ๆ คนที่ร้องไว้แล้วก็ร้องดีมาก

โหรู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบมากเลยอะ

เพราะว่าน้องปลื้มมีอารมณ์ร่วมกับการร้องไปหมดเลย
เมื่อเมื่อรอบที่แล้วที่เราเจอกันพี่ไอ้บอกว่า
ถ้าน้องปลื้มทำให้มันแบบไหลลื่นได้ดังเบาได้มันดีมาก
แต่เหมือนครั้งเนี้ยเหมือนน้องปลื้มแบบ

ทำสมบูรณ์แบบเกินกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอะ หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยงวงแกงขากล้วยแบกพระเอกสุรา คือ
คือมันมีทั้งดังทั้งเบาทั้งอารมณ์ร่วม
ทั้งแบบเสียงว้ายเมื่อตะกี้เนี้ย
คือมันอื้อหือมันสุดยอดจริงๆอะ
นี่เป็นตั๊กกะแตนผูกโบในเวอร์ชั่นที่
เป็นตั๊กแตนปาทังก้าที่พี่ไอซ์รู้สึกแบบ
โอ้โหชื่นชอบมากเลยค่ะ นะ

น้องปลื้มทำให้คนสุพรรณชื่นใจ
ร้องเพลงแม่พึ่งได้ลงตัวทั้งน้ำเสียงและลีลา
กรรมการคงจะหนักใจน่าดู
ช่วงหน้ามาลุ้นผลกันครับ
น้องนะคะน่ารักมากเลยค่ะ
หนูอะอยากสมัครเป็นแฟนคลับน้อยคนหนึ่งเลยค่ะ

เราต้องเชียร์ให้น้องคุณกรรมการครับ
เทคะแนนให้น้องคูณให้เยอะๆนะครับ

แสบซ่ามหา สมุ ทร มหา สนุ ก
เย้ เย้ สาม

ไม่รู้ว่าจะออกสีฟ้าหรือ

ที่ชนะคือทีม

ก็เพราะว่าตัวฉัน
ฝูงแมลงคว้างไป
ยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวย

นี่ได้โอ๊ยมาจากผมเลยนะครับท่อนโอ๊ยนะครับ

โอ้ยได้จากคุณแล้วกรูนี่ได้จากใคร

ละเมอแน่ คืนนี้ คืนนี้ ละเมอแน่
พี่แซคเป็นไงครับเด็กสองคนในยกนี้
ก็เหมือนน้องทั้งสองคนนะครับ
ผมว่าน้องไม่ได้มาแข่งขันนะครับ
เหมือนมาโชว์เพลงมาโชว์ร้องเพลงมาโชว์เต้น
เขาไม่รู้สึกกดดันแล้วก็โชว์ออกมาสุดมากครับ

พี่แซคเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองคนครับผมสู้ๆครับ

ถึงเวลาแล้วครับที่คณะกรรมการทั้งสามท่าน

รอบที่หนึ่งยกที่เจ็ด
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ตอนนี้ทั้งสองทีมสามต่อสามนะครับ
ไม่รู้ว่าจะออกสีฟ้าหรือสีชมพู
แต่ทั้งสองทีมต้องการคะแนนสะสม
จากคณะกรรมการพอๆกันครับ

ดีใจ โอ้ยโอ้ยดีใจค่ะ

โอ้ยดีใจ ดูชอบชอบ
น้องคุณเป็นยังไงบ้างลูก ไม่เป็นไรครับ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

เพราะฉะนั้นตอนนี้สามซ่าล่าฝันนะครับ

มีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ

ในร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องปลื้มขวาคะแนนจากกรรมการแบบเอกฉันไปได้ในยกที่เจ็ดนี้
ทำให้ทีมสามซ่าล่าฝันมีคะแนนแซงหน้าไปก่อน
ยกที่แปดจะเป็นทีของเด็กซ่าเสียงดีทีมไหน
ต้องมาติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่า
ปื้มนี่เก่งจริงๆร้องกับเต้นนี่น่ารักมากเลย

ติดตามเชียร์พวกเราได้ใน

นางแก้วดามาดีใจสุดขีดจึงร้องขึ้นว่า

แย้
แกต้องอยู่กับฉันเท่านั้นปานเทพ

กันมา หัวใจมันอยากเสนอ
ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป
ต้องหลับในตรงนี้ก็ตาม เป็นยังไงครับ น้องปาน รักกันมา